เรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามกันนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิด
ตอนนี้แหมกลับมารันวงการกันอีกแล้วนะ
พอได้ใจชื้นได้กลับไปทำงานกันไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยคนในวงการเริ่มทยอยติดโควิดกันอีกแล้วนะคะ

น้องลำไยลูกทุ่งสาวคนนี้ออกมาโพสต์ชัดเจนเลยบอกว่า
หลังจากนั้นพบว่ามีสมาชิกในทีมค่ะ
ก็คือนักร้องชายท่านหนึ่งแล้วก็มือเบสเนี่ย

แล้วสุดท้ายก็พบเจอค่ะว่าเป็นติดเชื้อโควิดกันมา
หลังจากนั้นค่ะน้องลำไยแล้วก็สมาชิกทุกคน
ในวงทั้งนักดนตรีแดนเซอร์ช่างแต่งหน้า

ซึ่งส่วนตัวของน้องลำไยพบว่าติดเชื้อโควิดค่ะ
น้องเองตอนนี้ได้เข้ารับการรักษาตามอาการที่เป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ

กำลังใจกับน้องกันเยอะเลยนะคะส่วนอีกหนึ่งคนลูกทุ่งที่โดนโควิด
เล่นงานเต็มเลยนะคะก็คือหมอลำชื่อดังค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะที่ว่าล่าสุดเนี่ย
ภรรยาหมอลำเขาแพรวแสงทองโพสต์แจ้งข่าวเอาไว้
บอกว่าพ่อบิ๊กติดโควิดจ้าน้ำตาไหลลงนะ
น้ำตาไหลเลยนะคะส่งขึ้นรถพยาบาล
สู้นะพ่อพร้อมด้วยภาพวีดีโอคอลพูดคุยหากันค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะส่วนคนนี้ค่ะไม่ได้ติดในไทยนะคะ
สำหรับนักร้องสาวแจมแจมชะรัฐาอดีตสมาชิกวงเนโกจำไง
นะก็แจ้งผ่านไอจีส่วนตัวบอกว่าเธอติดเชื้อโควิดค่ะ
ก่อนจะกลับเมืองไทยนะน้องเนี่ยไปเชียร์ฟุตบอลอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะฮะ
ก็ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ในขณะนี้
แล้วเธอเองเนี่ยกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องคิวงานต่างที่เมืองไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะ
แล้วก็ฝากขอโทษสปอนเซอร์สินค้างานรีวิวกองละครละครต่าง
ผู้จัดงานทั้งหลายแหล่ที่ต้องยกเลิกงานกระทันหันนะคะ
เอาเป็นว่าเราเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านหายป่วยจากโควิดไวนะคะ
แล้วใครที่ยังไม่พบเจอกับเชื้อโควิดเนี่ย
อย่าตกระมัดระวังตัวเองกันให้มากนะคะ
เท่าที่ได้คุยมาเขาบอกว่ามันติดง่ายมากนะตอนนี้
คืออย่างน้องลำไยอะค่ะก็คือน้องไปทำงานนะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมต้องระมัดระวังนะคะ
แล้วก็ตั้งกาดสู้อย่างที่เชอรี่บอกไปนี่แหละค่ะ